สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกษสมนะครับ
เที่ยงวันนี้เริ่มกันที่ควันหลงฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
ซึ่งไทยแพ้สหรัฐอารับเอมิเรสไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม เมื่อวานนี้นะครับ
หลังเกมนะครับเมซิเจชนะทิพย์สงกระสินก็บอกว่า
ทีมชาติไทยยังไม่หมดลุ้นในการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายที่รัสเซีย
ส่วนเกมนัดต่อไปนะครับก็หวังแบ่งแต้มจากอีรักษ์ให้ได้ครับ
เกมรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียนัดสามเมื่อวานนี้นะครับ
เดโกมาลาโดน่าตำนานทีมชาติอาเจนตินา
ชนะทิพย์สงกระสินกล่าวว่าแม้จะรู้ว่ามาราโดน่าอาจไม่ได้ตั้งใจมาดูทีมชาติไทย
แต่การได้เล่นต่อหน้าซูเปอร์สตาร์ระดับโลกถือเป็นความประทับใจครั้งหนึ่งในชีวิต
ก่อนที่กองกลางทีมชาติไทยจะยอมรับว่าเป็นเรื่องยากนะครับในการลุ้นเข้ารอบสุดท้าย
แต่ยังไม่ถอดใจและจะเก็บแต้มจากอีรักษ์ให้ได้ครับ
ส่วนธนบูลเกษารัฐที่ถูกเปลี่ยนตัวออกในครึ่งหลัง
และให้ประทุมชูทองลงมาคุมแนวรับแทน
ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยเปิดเผยว่า
ธนบูลมีอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้า

เนื่องจากยังมีเกมไปเยือนอีรักษ์รออยู่

อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าประทุมที่ลงเล่นที่ลงเล่นแทนธนบูรณ์
ก็มีอาการเอ็นนิ้วเท้าฉีกนะครับ

นัดต่อไปเจอกับอิรักที่ประเทศอิหร่าน

ประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ของสหรัฐอาหรับเอมิเรส

ซึ่งหลังจากนี้จะมีการเสนอเรื่องไปยัง
เพื่อให้พิจารณาจังหวะดังกล่าวอีกครั้ง

ในเกมนัดต่อๆไปครับ